ไปดูไก่ย่างเขาสวนกวางดีกว่านะคะ เรื่องของการทำมาหากินช่วยเหลือชาวบ้านชาวช่องกันดีกว่า ผู้ สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าบรรยากาศการจำหน่ายไก่ย่างเขาสวนกวางริมถนนมิตรภาพอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะโถ ยังไง รถเมย์
คักไปด้วยนักท่องเที่ยวจริงจริงค่ะด้านนางพลทวันพงสมบัติเจ้าของร้านก็มีการเปิดเผย
บอกว่าบรรยากาศเงียบเหงามาตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ
หลังจากที่ประชาชนนั้นตื่นตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ก็เลยทำให้การเดินทางลดลงส่งผลให้ยอดขายไก่ย่างน้อยลงไปด้วยค่ะ
ซึ่งหากเป็นช่วงสถานการณ์ปกติเนี่ยทางร้านจะขายไก่ได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตัว

มาช่วงนี้บางวันไม่ถึงยี่สิบตัวเขาบอก

โดยร้านเนี่ยได้ปรับตัวด้วยการขายออนไลน์นะคะ
ก็โดยใช้วิธีการห่อด้วยระบบศูนยากาศมีการจัดส่งทางปรายศนีย์ไป
ขณะที่เมนูอาหารอื่นอย่างส้มตำลาบเนี่ย
ก็เตรียมวัตถุดิบเอาไว้น้อยกว่าที่เคยเลยล่ะค่ะ
เพื่อไม่ให้มีวัตถุดิบเหลือค้าง
อย่างไรก็ตามค่ะยอมรับว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาดหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ซึ่งสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือประคับประคองธุรกิจให้ผ่านพ้นไปได้
ดังนั้นเขามีบริการส่งปรายศนีย์ฮะ
ลองดูนะคุณผู้ชม มา สั่งแล้วก็จริงตอนนี้ สั่ง สั่งไป ถูก
ร้านค้าต่างจังหวัดเยอะมากค่ะที่ที่ไม่ใช่เฉพาะไก่ย่างเขาสวนกวาง
หลายร้านที่เคยแบบเป็นร้านอาหารอยู่ในจังหวัดนั้นตอนนี้
พอไม่มีการเดินทางยิ่งจังหวัดไหนเป็นจังหวัดที่ปกติอยู่ได้โดยการที่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวอย่างนี้ค่ะ
ร้านอาหารอะไรก็แบบปิดตัวกันไปเยอะทุกวันนี้อย่างจะสั่งอาหารมาอย่างรถเมย์สั่งมาจากภูเก็ต
หัดใหญ่ก็สั่งได้มีหลายร้านที่เขามีการแพ็คแบบศูนยากาศมาเพื่อที่จะแบบ
ไม่งั้นเขาอยู่เฉพาะจังหวัดเขาก็อยู่ไม่ได้จริงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยจะต้องช่วยถ้าเราช่วยได้ช่วยไหวเนอะ
ถ้ายังพอมีเงินกันอยู่ก็ช่วยกันได้ก็ช่วย
อันนี้ที่จังหวัดอะไรฮะน้องน้องเมย์ นี่โคราชหรือเปล่า

ย่างเขาสวนกวางนี่เขาจะเป็นแบบเส้นทางหลักเส้นหนึ่งที่ที่จะวิ่งตรงไปทางอีสานนั่นนะคะ

หลายร้านมีแบบว่าเฟรนชายหลายร้าน

แต่ถ้าที่กรุงเทพก็อยู่ที่เรียบทางด่วน

แต่อันนี้ต้นตำรับมาจากขอนแก่นแบบแน่นอนเลย

เมื่อก่อนไปถ่ายตลาดสดที่นี่มาแบบสองสามรอบค่ะ
ตอนปีแรกที่ไปโอ้โหคึกคักมากจริง
ไปทุกร้านนี่ควันขมงโฉงเฉง
ขับผ่านนี่เห็นเลยทำไมมันเป็นควันเหมือนอะไรไหม้กันตรงนั้น

เพราะว่าที่ขอนแก่นเขาแจ้งมาทุกวันนี้ก็เงียบเหงาเต้าหมิงซื่อเลยนะฮะ

ค่ะ